จังหวัดลำพูนนะคะกล้องวงจรปิดที่ถนนแห่งหนึ่ง
สามารถจับภาพผู้ชายชาวอังกฤษเลือดอาบตัวเลยนะแล้วก็
โดยเฉพาะเอามือจับที่คอแล้วเลือดก็เต็มตัวไปหมดเลย
วิ่งขอความช่วยเหลือคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาตามท้องถนนนะคะ

รวมทั้งแทงที่แขนพันรยาของหนุ่มต่างชาติคนนี้ด้วย
เพราะว่าเพื่อนเข้าใจผิดว่าพันรยาแอบมาซ่อนตัวอยู่ที่บ้าน

นึกว่าชาวต่างชาติคนนี้เอาภรรยาเขามาซ่อนไว้
คือเขาทะเลาะกันแล้วก็หายออกไปจากบ้านเนี่ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นนาทีที่ผู้บาดเจ็บชาวต่างชาติ

บริเวณริมถนนบ้านแป้นในจังหวัดลำพูนนะคะ

แล้วก็จะเห็นเลือดเต็มที่บริเวณหน้าอกเลยนะคะ
ทราบชื่อต่อมาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรายนี้
คือนายบิลลี่ซัตตันสัญชาติอังกฤษอายุ หกสิบ ปี

อกจากนี้ยังคงมีคนบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
ถูกแทงเหมือนกันเป็นพันรยาของนายบิลลี่นี่แหละ
ก็คือถูกแทงที่ต้นแขนด้านซ้ายและหลังมือ
เขาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละรู้จักกันนะคะ

ขับรถพลิกอัพตามหาพันรยา
ซึ่งหนีออกจากบ้าน สองถึงสาม วันเพราะทะเลาะกัน
ทีนี้พอเห็นนายบิลลี่กับนางรัชยา
ซึ่งเป็นญาติของพันรยา
เดินอยู่ริมถนนรีบจอดรถเลย
ถามเลยเพราะสงสัยว่าพันรยา

สงสัยว่าคู่นี้เอาภรรยาเอาเมียเขามาซ่อนแน่เลย
รู้เห็นเป็นใจที่ให้ที่ซ่อนเมียเขา
ค่ะแต่ทีนี้นายบิลลี่กับพันรยาปฏิเสธ
จากปฏิเสธแล้วก็บอกให้นายสุรชัยกลับบ้าน
อยู่ดื่มมากแล้วนะอยู่เมามากแล้วนะ
กลับบ้านทำให้นายสุรชัยไม่พอใจค่ะ
ชักมีดจ้วงแทงคอนายบิลลี่

รัชยาซึ่งเป็นภรรยาเห็นแบบนั้น
รีบเข้าไปแย่งมีดก็โดนแทงเจ็บไปด้วยนะคะ

จากนั้นนายสุรชัยรีบขับรถหลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจจะเร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจก็ตรวจสอบได้จากภาพนี้แหละฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
เร่งตามตัวคนร้ายมาให้ได้นะฮะ